นอกจากคำว่าแอบแซ่บที่เราได้เรียนรู้กันแล้ว
คุณผู้ชมเราน่าจะเคยได้ยินคำว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคาด้วย

ก็เป็นสุภาษิตที่เอาไว้สอนกันว่า
คนที่ไม่รู้จักกระตันอยู่สำหรับผู้ที่ดูแลเรามาหรือมีอุปการะคุณใช่ไหม
เหมือนเจ้าตัวนี้เลยคุณผู้ชมกินบนเรือนขี้บนหลังคาจริงค่ะ
ยิ่งกว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคาแต่นี่คือขี้บน

แล้วดูสิตอนแรกผมนึกว่าไฝ

แล้วคุณคะกลิ่นของอุจจาระจิ้งจกตุ๊กแกนี้
เล็กแต่ว่าทรงอนุภาพมากนะคะ

นี่อยู่ใกล้จมูกด้วยเนี่ยโอ้โหดิฉันเห็นใจเขาจริง
ดีไม่เข้าตาแบะลงไปอะ
แป๊บเดี๋ยวแป๊บไปมันจะเข้าไปทางไหน

เป็นเสียงเอฟเฟคเวลามันร่วงลงมา
โอ้โหอย่างนี้นะต้องระวังจิ้งจกตัวนี้อาจจะไม่ได้อยู่ดีแล้ว
จะถูกจับไปทำเป็นยาขายส่งประเทศจีนก็ได้
กิโลละหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นนะ
แต่ว่ามันตัวนิดเดียวเนอะ

คุณชนะเคยมีประสบการณ์จิ้งจกตกลงในแก้วน้ำไหมค

ลวกตุ๊บป๋งว่ายน้ำจำ
เมื่อกี้คุณว่าดิฉันแตะของคุณตุ๊บป๋ง

กลัวตอนนั้นเด็กไม่รู้ว่ามันตัวอะไร

กินน้ำต่อไหม กินน้ำต่อไหม อะไรนะ เอาออกก็กินแล้วก็ชื่นใจดี

เออแต่ว่าเรื่องของจิ้งจกนี้มันนะ คนกลัว กลัวจริงแหละคุณมีแทบทุกบ้าน